กรในจังหวัดอ่างทองนะคะ ปลูกกล้วยที่มีชื่อว่ากล้วยน้ำว้ากาบเขียวนะคะครับ
ต้นเดียวออกถึง สามสิบห้า หวีไปดูกันเลยค่ะ
กล้วย ที่ปลูกไว้เนี่ยเป็นกล้วยน้ำว้ากับเขียว
บำรุงรักษามาเออก็มาเช้าเข้ามาตัดดูประมาณสามสิบห้า หวีหวี
ละยี่สิบ ลูกเคยเจอเลย ในชีวิตอายุเจ็ดสิบสี่แล้วเนี่ย
ปลูกมาก็มาก็ก็ปลูกมาเยอะเลยก็ไม่เคยเจอเคยเจอ
ติไอไอลำต้นสูงตั้งประมาณเจ็ดเมตร โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ว้าว
โอ้ยอดจริงนะดูสิ โอ้พระเจ้ายอดมันจอชมาก
ไม่โอ้พระเจ้ายอดกล้วยมันเยอะมาก เป็นความภาคภูมิใจของคุณตานิยมเขานะคะ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วค่ะเป็นเกษตรกรหมู่ที่สองตำบลแสวงหา
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะที่ฟูมฟักเลี้ยงดูปลูกกล้วยน้ำว้ากาบเขียวไว้ที่สวนหน้าบ้าน
ดูแลเป็นอย่างดีค่ะทำให้ต้นกล้วยนั้นเจริญเติบโตเป็นพิเศษลำต้นขนาดใหญ่นะคะ
เทียบจากความส่วนสูงของคุณตานะคะค่อนข้างสูงนะคะสำหรับต้นกล้วยต้นนี้นะคะ
สูงเกือบเจ็ดเมตรโดยเฉพาะผลผลิตเนี่ยมากเกินความคาดหมาย
เครือเดียวมากถึงสามสิบห้าหวีหวีละยี่สิบลูก
แต่ละลูกนี่อวบยาวใหญ่เป็นพิเศษนะคะ คุณก็คูณไปสิสามสิบห้าหวีคูณยี่สิบอะ
แต่ว่าตอนเก็บนี่ลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าสูงกันตั้งเจ็ดเมตรนะคะ
ต้องใช้บันไดไม้ไผ่ค่ะผ้าต้นกล้วยแล้วก็ปีนขึ้นไป
เชือกนี้ผูกประคองต้นเอาไว้ก่อนจากนั้นก็ตัดเครือกล้วย
แล้วก็ชักรอกลงมาไม่ใช่จะถือลงมากันง่าย
เพราะว่ามันหนักนะคะเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวค่ะ
เดินทางไปพิสูจน์ความจริงเลยไปกันอย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งแม่ค้ากล้วยทอดเห็นแล้วอดใจไม่ไหว
จองเลยดีกว่าถ้าจะใหญ่ถ้าจะเยอะขนาดนี้นะคะ
ให้ราคาหวีละเจ็ดร้อยบาทนะคะ
คุณตานิยมเป็นเจ้าของเนี่ยนะเขาบอกว่า
ตอนนี้ต้นกล้วยนั้นกำลังเกิดหน่อใหม่ด้วย
ตั้งใจจะดูแลรักษาเป็นอย่างดีหวังให้ออกผล
แล้วก็เครือใหญ่เหมือนต้นนี้ให้ได้
ดูแลฟูมฟักเป็นอย่างดีสูงเจ็ดเมตร
บอกว่ากล้วยน้ำว้าชนิดนี้กินสดอร่อย
กินผลสดอร่อยแต่บางคนก็เอาไปเป็นกล้วยม้วนกล้วยตากได้นะครับ
เพราะผลเขาเยอะแต่ว่าบอกว่าถ้ากินสดอร่อยจริง